เรื่องของการสร้างอาชีพปกติแล้วคิดว่าจะต้องเรียนจบก่อน
ถึงจะมีอาชีพมีเงินเดือนมีงานทำ
แต่ว่าคนที่เราจะพาไปทำความรู้จักวันนี้เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ
ที่ ยังเรียนไม่จบ แต่ว่าอยากจะสร้างอาชีพไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าฮะ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณอุบลรัฐนวลเนียมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับวัยรุ่นตัวอย่าง
ที่เขาได้นำความรู้จากชั้นเรียนมาสร้างเป็นอาชีพ จนสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
แต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะเขายังสามารถกระจายรายได้ให้กับเพื่อนบ้านได้อีกด้วย
เขาจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะ
นายอัฟฟานวามะนักศึกษาชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์คนนี้ค่ะ

เพราะถึงแม้ว่าเขากำลังศึกษาอยู่แต่กลับสร้างอาชีพ
รวมทั้งสร้างรายได้ให้กับครอบครัวจนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ฟานเล่าให้ฟังค่ะว่าครอบครัวตัวเองมีฐานะยากจน
เมื่อปีที่แล้วได้เงิน สามพัน บาท จากการรับจ้างเก็บลองกอง
จึงคิดว่าจะใช้เงิน สามพัน บาทนี้อย่างไร ให้คุ้มค่าที่สุด
จึงปรึกษากับครอบครัวและมีแนวคิดว่าจะเพาะเห็ดขาย
เนื่องจากอาฟานเรียนเกษตร ได้เรียนรู้วิธีการเพาะเห็ด

และอีกอย่างสามารถหาวัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่นได้ไม่ยาก
ผมสัญญากับตัวเองแล้วผมมีพี่น้องหลายคน
ผมเป็นบุคคลที่สองนะครับผมเป็นบุคคลที่
หลายปีตั้งแต่ตั้งแต่เรียนตั้งแต่อยู่มหนึ่งถึงมหก
ผมสัญญากับตัวเองผมจะเรียนเกษตรผม
เพื่อช่วยแบ่งภาระให้กับพ่อแม่
ผมก็เลยสัญญาปีหนึ่งอะถ้าผมมีโอกาสจริงๆ
ผมกะว่าจะทำเปิดเปิดอะไรก็ได้สิ่งเล็กๆน้อยๆให้สร้างรายได้

ผมรู้สึกภูมิใจที่ผมยังยังไม่ได้จบทำงาน
ผมยังยังเรียนอยู่ผมก็เลยทำงาน
ก็ได้เลี้ยงพ่อแม่ครอบครัวผมรู้สึกดีใจนะครับ
สิ่งนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆครับ
ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเท่านั้น
แต่เด็กหนุ่มคนนี้ยังสร้างรายได้ให้กับเพื่อนบ้านอีกด้วย
เพราะก็คิดเสมอว่าแม้ว่าตัวเองจะยากจน
แต่ยังมีครอบครัวอื่นที่ยากจนกว่า

มาช่วยกันทำก้อนเห็ดสร้างรายได้
และมีอาชีพติดตัวในอนาคตอีกด้วย

อาศัยที่แฟนทำงานคนเดียวแล้วก็มีลูกหลายคน
ก็เลยลำบากหน่อย
แต่พอมาได้ที่นี่อาฟานเป็นคนแนะนำมาให้ทำที่นี่
ดีใจมากเพราะว่าได้เสริมรายได้ให้ทางบ้าน
ภูมิใจค่ะที่มีคนที่คนแบบนี้ในหมู่บ้านค่ะ
แล้วก็ ขอขอบคุณด้วยนะคะที่อาฟานทำให้ชีวิตดีขึ้น

ค่ะ

แต่อาฟานบอกว่าเขายังไม่หยุดเพียงเท่านี้ค่ะ
เพราะว่าเขายังมีแนวความคิดที่จะแปรรูปผลผลิตเหล่านี้ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเห็ดนางฟ้าเหล่านี้อีกด้วยค่ะ รอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้าของคนในครอบครั
เปรียบเสมือนกับตัวชีวัตความสำเร็จ

ให้กับเยาวชนคนอื่นๆต่อไป อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าว